ข่าวต่อไปนะครับอย่างที่ผมบอกไอ้รถใหญ่รถสูงนะฮะมองไกลดีมองใกล้ไม่ดี
เพราะว่าสามีคนนี้ขับรถพ่วง
ขับเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มเมียลงจากรถเข้าร้านสะดวกซื้อ
ปรากฏว่าสามีถอยรถทับภรรยาเสียชีวิตครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับจะเห็นว่ารถพ่วงสิบแปดล้อนะฮะ
คันนี้เนี่ยเข้ามาในปั๊มน้ำมันนะครับ
นี่เมียลงแล้วนะฮะเมียลงแล้ว
นางสาวรุ่งฟ้าปานมณีจะลงไปซื้อของนะครับ

เห็นไหมแล้วว่าลงใกล้มันมองไม่เห็น
นี่ฮะมองไกลดีเหลือเกิน

ใช่ครับคุณพระราพร ค่ะอันตรายจริง
สามีคือนายธนงศักดิ์บางสูงเนิน
เข้าไปกอดลูกชายอายุเจ็ดขวบนะครับ
แล้วเล่าทั้งน้ำตาบอกว่ากำลังขับรถนะฮะ ค่ะ
ทุกดินเนี่ยแวะเข้าปั๊มนะครับมาจอดตรงทางเข้า
แล้วก็รอรถที่เข้าปั๊มน้ำมันมันเยอะนี่ฮะ
โอ้สงสารเนี่ยฮะเขาขับรถเดินหน้าจะ

ไม่เห็นฮะไม่เห็นเมียเนี่ยไปอยู่ด้านหน้ารถ
แล้วคิดว่าตอนขยับรถน่าจะไปชนภรรยาล้ม

สอบสวนที่สพเมืองชนบุรีนะครับ

นี่แหละฮะมองไกลเห็นจังเลย

ใช่ค่ะคนขับรถด้วยเช่นเดียวกันนะคะครับ
จะมีมุมบอดที่มองไม่เห็นเนี่ยค่ะ